ไปดูอีกหนึ่งชุมชนตัวอย่างในจังหวัดกำแพงเพชรค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เกษตรกรผู้ปลูกกล้วยเนี่ยนะคะเขาหันมาแปรรูปกล้วยเพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่ม
แล้วก็สามารถสร้างรายได้ในชุมชนได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ครับ
ชาวบ้านอาชีพเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยในอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
รวมตัวกันนำกล้วยที่ได้จากการปลูกไปแปรรูปเป็นอาหารว่างอาหารทานเล่น
อย่างที่หลายคนรู้จักกันดีก็คือกล้วยฉาบนั่นเอง
โดยใช้ชื่อว่ากล้วยแซงโค้งนี่ แต่ว่ามันต้องอร่อยมากจนแบบแซงโค้งไปเลย แซงโค้งเลย
หลังจากชาวบ้านกลุ่มนี้ต้องประสบกับปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ
ทำให้กล้วยที่ปลูกไว้บนพื้นที่กว่า สองพัน ไร่ขายไม่ได้ราคา
ประสบภาวะขาดทุนนั่นเอง โดยหลังจากชาวบ้านรวมตัวกันก็ได้จดทะเบียนจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตและพัฒนาการแปรรูปกล้วย ครับ
อดคล้องกับนโยบายงบประมาณของทางรัฐบาลค่ะในโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตามรอยเท้าพ่อ
ใต้ร่มพระบารมีนะคะทำให้ชาวบ้านมีรายได้หมุนเวียนในชุมชนเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาทค่ะ

กล้วยดิบเราขายได้บ้างไม่ได้บ้างด้วยราคาไม่ดีเราก็เลยอยากจะเป็นผู้กำหนดราคาเองนะครับ
ก็เลยเอามาแปรรูปเพื่อว่าจะได้เพิ่ม มูลค่าเพิ่ม ให้กับกล้วยเรานะครับ
ซึ่งในปัจจุบันราคาไม่ดีแต่เรามาแปรรูปแล้ว ราคาเราสามารถกำหนดเองได้
เพราะโดยปกติเราจะโดนพ่อค้าคนกลางเป็นผู้กำหนดตลอดเวลานะครับ เราก็เลย อยากจะ เป็นเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยเอง
ผลิตการแปรรูปเองแล้วก็จำหน่ายเองนะครับเพื่อสร้าง รายได้เข้ากับชุมชนของเรานะครับ
ให้อย่างยั่งยืนนะครับ สำหรับกล้วยแปรรูปของชุมชนระหารเนี่ยนะคะ
จะต่างจากในพื้นที่อื่นก็คือเคล็ดลับของการแปรรูปจากภูมิปัญญาชาวบ้าน
เขาจะใส่เกลือผสมมะกรูดเนี่ยลงไปพอทอดกล้วยเนี่ย
มันจะได้แบบกล้วยสีเหลืองทองหอมแบบนี้ค่ะคุณที่เห็นกันอยู่นะคะ
แล้วก็จะไม่อมน้ำมัน ใช่มันจะบางกรอบไม่อมน้ำมัน สไลด์
แล้วก็สีสวยเป็นเคล็ดลับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านด้วย
มาดูราคาขายกันไม่แพงเลยมีรสชาติหลากหลายรสด้วยนะ
ไม่ใช่ว่ามีแต่รสหวานเค็มเดี๋ยวนี้เขามีรสบาร์บีคิว
รสนั่นรสนี่ให้เลือกทานกันเยอะแยะถุงละยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
ยี่สิบบาทเองเหรอ ใช่ค่ะอร่อยแบบนี้แวะเวียนไปชิมไปอุดหนุนกันได้นะคะ
ครับโอ้โหที่กำแพงเพชรเนี่ยนะครับกล้วยฉาบนี่ก็ถือเป็นของขึ้นชื่อเขา
ไปกำแพงเพชรไม่ซื้อมาทานไม่ได้ถือว่าไปไม่ถึงกำแพงเพชรนะจะบอกให้